เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ามันโหดเยี่ยมเหลือเกินคือโหดกว่านี้เนี่ยไม่น่าจะมีอีกแล้วมั้งเนี่ย
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอถูกสามีจับเปลือยกายราดน้ำมันขังไว้ในรถแล้วเธอก็หนีออกมาได้

มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านผู้ชายคนนี้ตามมานะฮะแล้วก็ตามสูตรเลยครับบอกชาวบ้านอย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย
สุดท้ายมาจุดไฟเผาแล้วเอามีดไปแทงซ้ำเธอเสียชีวิตนะครับ

คนที่ถ่ายคลิปเขาอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย

มากเขาบอกช่วยด้วยมันจะฆ่าหนูมันลาดน้ำมันเต็มตัวหนูเลยอย่างนี้
เธอก็มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับ

คือนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับในตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้ความจริงคลิปเนี่ยมันยาวสองนาทีกว่านะฮะ
นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ คือเธอถูกจับแก้ผ้าเปลือยกายนะครับ
ชาวบ้านก็พยายามมาช่วยกันห้ามนะครับ
ส่งผ้าขาวม้าไปให้ฝ่ายหญิงเนี่ยห่มพันร่างกายเอาไว้
แล้วก็กันตัวเธอออกมาแต่ผู้ชายคนนี้ก็
คือพยายามเดินเข้ามาหา

พอเข้าไม่ถึงก็เดินย้อนกลับมาที่รถกระบะ
ทุกผู้ชมครับจังหวะนี้คงไม่มีใครคาดคิดนะ
ผู้ชายคนนี้กลับไปหยิบขวดน้ำออกมานะฮะ

เดินวนไปวนมาพยายามจะเดินเข้าหาฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็ร้องไห้
ด้วยความหวาดกลัวนี่ฮะตอนที่ยกน้ำ
ดื่มนี่เห็นไหม ดูชิวเลยนะคะเนี่ย
ฝ่ายหญิงก็ร้องไห้อีกฝั่งนึง
เขาบอกพี่ช่วยหนูด้วยนะฝ่ายหญิงพูดแต่คำนี้

แต่เหตุการณ์หลังจากนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือ
บอกว่าก็พยายามบอกกับผู้ชายคนนั้น
นะว่าอย่าไปทำร้ายเขาผู้ชายคนนั้นก็อ้างว่า
แล้วอยู่ดีเนี่ยเอาน้ำมันสาดใส่ผู้หญิง
แล้วก็พลเมืองดีพยายามเข้ามาช่วย
คือสาดน้ำมันใส่ไม่เท่าไหร่นะฮะ
จุดไฟแล้วก็โยนใส่อีกนะครับ
ทำให้ไฟเนี่ยลุกพลึบขึ้นมา

ของพลเมืองดีที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือเหตุ

ก็รีบตะโกนบอกให้ฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่งหนีไป

บอกให้วิ่งลงน้ำไปเลยแถวนั้นมีครูข้างทางอยู่

นี่พลเมืองดีที่ถูกไฟ ลุกท่วมตัวด้วยกับฝ่ายหญิง

วิ่งตามมาฮะแล้วตะโกนด่าทุกคนบอกอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมีย

ก่อนจะวิ่งตามไปเนี่ยกลับไปที่รถตัวเองนะครับ

ไล่ฟันคนแถวนั้นที่พยายามเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม

คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่ใช่แทงธรรมดานะฮะ

หนำใจแล้วก็เดินกลับขึ้นมาจากคูน้ำ
ใช้มีดไล่ฟันชาวบ้านอีก
แต่พอเริ่มรู้ตัวว่าชาวบ้านมากันเยอะแล้ว

มิซูบิชิไทตันแบบแคปสีขาวนะครับ

นี่คนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
นายพิสุทธิ์สิริอายุสี่สิบเอ็ดปี

จนบาดเจ็บสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับ

นางสาวนัทธนันจูมฟองชื่อเล่นชื่อหมอน

คนก่อเหตุคือนายพิสุทธิ์สิริจันโสดาหรือในต้น
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ

แต่คำบอกเล่าของพลเมืองดีก็อย่างที่บอกนั่นแหละ

นั่นคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายของเขาเลย
ดูแล้วตรงนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะฮะว่าสุดท้ายจะถึงขั้นแบบเสียชีวิตกันเลยนะครับ
เพราะว่าเธอก็โอ้โหลงมาขนาดนี้ได้แล้วนะ

เพราะอยู่ดีเอาน้ำมันมาสาดใส่แล้วจุดไฟโยนใส่เลย ค่ะ
ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตอนนั้นเห็นรถกระบะคันสีขาวขับมาจอดอยู่ท้ายรถสองแถว
นี่นี่คนบาดเจ็บนะฮะที่ถูกราดน้ำมันจุดไฟเผาไปด้วย
เขาบอกรถกระบะเนี่ยมาจอดอยู่ท้ายรถสองแถวนะฮะ
ที่เห็นในคลิปนะครับแล้วฝ่ายหญิงก็วิ่งลงมาในสภาพเปลือยกาย
ร่างกายเปียกชุ่มไปด้วยน้ำมันมาร้องขอความช่วยเหลือ
คนขับรถสองแถวก็พยายามเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ก็พยายามถามอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งผู้ชายคนก่อเหตุ
ว่าไปทำเขาทำไมไปราดน้ำมันใส่เขาทำไมฝั่งนั้นก็ไม่ตอบ
ก่อนที่จะล้วงหยิบไฟแช็คในกระเป๋านะ จากกระเป๋ากางเกงเนี่ย
จุดไฟแช็คแล้วโยนใส่ฝ่ายหญิงกับชาวบ้าน
ที่ถูกน้ำมันราดไปก่อนหน้านี้แล้วทำให้ถูกไฟลุกไหม้ตามร่างกาย
นี่ฮะโอ้โหดูสิครับเอาลองฟังหน่อยนะฮะ

เขากอดแขนผมมันก็ ถือน้ำมันมันก็วิ่ง สาดเลย
ตอนแรกมันมันยังไม่สาดหรอกเพราะว่าสาดซ้ายสาดขวาผู้หญิงก็หลบ
เฮ้ยมันโดนผมด้วยเนี่ยว่างี้เออ พอดีมันก็มีไฟแช็กมันก็อยู่ในกระเป๋ามันก็มาจุดเลย จุดผมก็วิ่งลงน้ำโดดลงน้ำเลย อ่าจุด ผู้หญิงหมายถึงผู้หญิงโดดลงน้ำเลยใช่ไหม ผู้หญิงก็โดดลงทางนี้ไงผมก็ไปทางนู้น
ทีนี้นะคะก็มีหญิงคนนึงอะค่ะเขาเดินทางไปตรงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าเขาเห็นข่าวนี้ในเพจต่างของจังหวัดสมุทรปราการ
เขาตะหิดใจเลยว่าน่าจะเป็นน้าสาวเขา
เขาก็เลยลงพื้นที่มาเลยแล้วบอกว่าขอดูศพเพื่อยืนยันหน่อยได้ไหม

เธอวิ่งกอดแฟนนุ่มเสื้อสีเขียวที่เดินมาด้วยกันเลยอะคุณผู้ชม
คือเป็นน้าสาวเธอจริงและคนก่อเหตุก็คือน้าเขยค่ะ
คือน้าเขยเป็นพนักงานขับรถส่งของและน้าสาวเป็นพนักงานบริษัท
รถคันที่ใช้ก่อเหตุคันสีขาวคันนั้นน่ะทั้งคู่ก็ออกร่วมกันหลังคบกันมาหลายปีนะคะ
สองคนที่เขาเช่าห้องพักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
บอกก็พอรู้มาบ้างแหละว่าน้าสาวกับน้าเขยทะเลาะกันบ้าง
แต่ไม่คิดเลยว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตายแล้วฆ่ากันโหดขนาดนี้ค่ะ
ใช่
โอ้ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะแต่เพื่อยืนยันตัวตนเนาะ ค่ะเพื่อยืนยัน ใช่ไหม
เขาอยู่ด้วยกันหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าเขาไม่ใช่แฟนคนแรกอะไรอย่างนี้
ทะเลาะกันใช่ไหม ไม่ไม่ เขาอยู่ด้วยกันมานานหรือยัง เขาอยู่ด้วยกันหลายปีแล้วอะแต่ว่าเขาเขาเขาไม่ใช่แฟนคนแรกอะอะไรเงี้ย ช่วงนี้มีเหตุการณ์อะไรระหองแหงไหมคะสำหรับพี่สองคน ไม่ไม่ทราบ
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หลังก่อเหตุก็ขับรถกระบะหลบหนีไปเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่หอพักในเขตเทศบาลบางปูที่สมุทรปราการนะครับ
เป็นห้องพักที่ผู้ตายกับคนก่อเหตุ เช่าอยู่ด้วยกัน
อยู่บนชั้นสองนะฮะของหอพักตรงนี้นะครับ
วันนี้หน้าประตูเนี่ยกุญแจล็อกนะฮะมีรองเท้าถอดทิ้งเอาไว้สามคู่
เพื่อนข้างห้องบอกว่าล่าสุดที่เจอทั้งคู่คือเมื่อวานนี้
แต่ไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายอะไรกันไม่มีอะไรผิดสังเกต
ทุกอย่างดูปกติดีแล้วตอนที่อยู่ที่หอพักก็ไม่ค่อยได้ยินทั้งคู่ทะเลาะอะไรกัน
เพื่อนร่วมหออีกคนนึงบอกว่าเพิ่งเจอฝ่ายหญิงช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เห็นเธอเดินเข้าห้องไปไม่มีความผิดปกติอะไร
แต่ฝ่ายชายไม่เจอทั้งคู่เช่าห้องอยู่ที่นี่มาเกือบหกปีนะครับ
ก็ดูรักกันดีไม่เคยทะเลาะให้ใครเห็น
นี่มาทราบข่าวเขาบอกเขาตกใจกันหมดเลยนะ

ว่าโอ้โหอะไรเนี่ยคือฝ่ายชายจะโหดเยี่ยมรุนแรงอะไรขนาดนี้
เราลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหอพักของผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่เห็นไหมฮะนี่คือฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตนะครับคุณหมอนนะฮะนัทธนันนะฮะ
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับเข้าหอพักตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อวานนี้
หลังจากที่เธอหายไปจากหอพักเกือบสองสัปดาห์
ซึ่งตรงกับคำบอกเล่าของคนที่อยู่ที่หอพักนะครับบอกว่าเพิ่งเจอเมื่อเย็นนี่แหละ
เจอเมื่อเย็นแล้วก็ออกจากหอไปเมื่อช่วงเช้านี้เองนะฮะก่อนจะเกิดเหตุเมื่อช่วงบ่าย
มีเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุหลังจากทราบข่าวมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แน่นอนว่าทุกคนก็ตกใจนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวานนี้ฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ก็คือในต้นพิสุทธิ์สิรินะฮะ โทรศัพท์มาหาเพื่อนนี่ฮะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคอยติดตามข่าวเร็วๆนี้ก็แล้วกัน
ก่อนที่จะวางสายไป หลังจากนั้น ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย แล้วก็มีการลบข้อความเก่าๆที่เคยพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย
ทิ้งหมดเลยนี่เห็นไหมฮะคุยไลน์กันเห็นไหม
สุดท้ายเนี่ยข้อความสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการโทรค่ะ
มาบอกเพื่อนบอกเดี๋ยวคอยติดตามข่าวเร็วนี้ก็แล้วกัน
แล้วก็ยกเลิกข้อความยกเลิกข้อความหมดเลยเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้
ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของคนก่อเหตุคือในต้นเนี่ยเขาเคยระบายให้กับเพื่อนฟัง
เขาอ้างกับเพื่อนว่าเมียเขาหนีแล้วก็ทิ้งภาระหนี้สินเอาไว้ให้
เขามีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยหนี้สินกันนี่แหละ
พี่คนนี้ก็เป็นคนขี้หึงห่วงเมียพูดง่ายอะ
เขาคิดว่าเมียตีจาก แล้วก็ทิ้งภาระหนี้สินไว้

พี่คนนี้นะเขาเรื่องงวดรถเนี่ยผมไม่รู้
ใช่รถคันนี้เป็นชื่อของพี่ผู้หญิงอะ

ทางอันนี้เขาจะปล่อยให้ยึด
เขามีปัญหากันนี่แหละผมไม่รู้อะไรเนี่ย
แต่อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

เพราะว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงมาอธิบายอะไรแล้วนะฮะ

ผู้ชมครับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าทางฝั่งของฝ่ายหญิงนะฮะ
ก็คือคุณนัทธนันเนี่ย บ่นให้ฟังบอกว่ามีปัญหาทะเลาะกับสามีคือในต้น
แต่ไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร เมื่อวานนี้ยังเพิ่งเจอกันที่งานบวชนะฮะ
ก็ดูมีสีหน้าแววตาปกตินะสำหรับฝ่ายหญิงเพื่อนบอก
ไม่เหมือนคนอมทุกข์อะไร ส่วนฝ่ายชายคือในต้นเนี่ย
เพื่อนของฝ่ายหญิงบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยคือช่วงนี้ตกงานอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวของสองคนนี้นะครับ
จนนำมาสู่สาเหตุการฆ่ากันแบบนี้
ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
บอกว่าสองคนนี้สามีภรรยาคู่นี้เขามีปัญหากัน
ฝั่งของผู้ตายจะเลิกกับฝั่งของในต้นสามีแต่ในต้นไม่ยอมเลิก
ล่าสุดผู้ตายเนี่ยบอกว่าทะเลาะกันจนต้องไปหาที่อยู่ใหม่
เพราะในต้นเนี่ยถึงขั้นขู่ฆ่าเลยไม่อยากกลับมาอยู่ด้วยกันที่ห้อง
เพราะเกรงว่าในต้นเนี่ยจะทำร้าย

พูดให้ฟังแค่นี้ว่ามันขู่จะฆ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิต
ขอมานอนที่บ้าน แต่แกก็ไม่ได้มาแล้วแกก็ไปนอนกับเพื่อนอีกคนนึง
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็จะไปงานบวชกันก็คือแกจะเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เราก็บอกว่าอย่าเข้าเพราะว่าผู้ชายมันจ้องอยู่มันขู่ไว้อยู่ว่าว่ามันจะฆ่า
เราก็บอกว่าอย่าไปเอาเสื้อผ้าเราใส่ก็ได้แต่แกก็ไป

แล้วก็ ก็ไม่รู้

สพบังปูเจ้าของพื้นที่นะครับ
มาให้ข้อมูลที่โรงพักนะครับ
หนึ่งในนั้นก็มีอดีตสามีของผู้ตายด้วย ที่มาพร้อมกับลูกชายอายุสิบเจ็ดปี ค่ะ
นี่ฮะก็เลิกกันไปแล้วแล้วก็คุณหมอนก็มาอยู่กับในต้นคนก่อเหตุ
ก่อนที่จะเสียชีวิตพี่สาวของผู้ตายนะครับบอกว่าเธอก็เช่าห้องพักอยู่ใกล้กับน้องสาวนี่แหละ
แต่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ค่อยได้เจอกันแล้วน้องสาวไม่เคยเล่าปัญหาในครอบครัวให้ฟัง
เท่าที่รู้ก็คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้น้องสาวเนี่ยย้ายหนีออกไปจากหอพัก
ก็เหมือนกับที่เพื่อนร่วมหอบอกว่าคุณหมอเนี่ยหายไปสองสัปดาห์เพิ่งกลับมาเมื่อเย็นเมื่อวาน
ที่หายไปก็เพราะมีปัญหาทะเลาะกับในต้นเนี่ยแหละ
โดยน้องสาวขับรถกระบะคันสีขาวที่เกิดเหตุออกไปด้วยแล้วไปอยู่กับเพื่อน
แล้วในต้นไปตามเจอแล้วเอารถกระบะกลับมา

น้องก็ไม่ได้พูดอะไรให้ฟังค่ะ เลยไม่รู้อะ
เสียใจที่ไม่รู้เรื่อง

น่าเกิดมันไม่น่าเกิดกับครอบครัวเราอะ
น่าจะไปเกิดที่อื่นนะ
แรงมากอะไม่รู้มันโกรธแค้นอะไรนักหนา
ทางเพื่อนของผู้ตายแล้วก็ญาติ

ของผู้ตายเนี่ย น่าจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินครอบครัวอะไรต่างนานาด้วย ใช่ค่ะ
เพื่อนของผู้ก่อเหตุบอกว่าในต้นนี่เขาอยากได้รถกระบะ
แต่รถกระบะเนี่ยเป็นชื่อของผู้ตายซึ่งผู้ตายเขาเขาจะไม่ส่งแล้ว
ซึ่งมันเป็นชื่อเขาก็เป็นสิทธิ์เขาใช่ไหมแต่ในต้นเนี่ยฮะแล้วเขาก็ขับรถที่พี่สาวบอกเขาขับรถหายไปสองสัปดาห์ไปอยู่กับเพื่อนที่อื่น
เขาจะเลิกกับในต้นในต้นไม่ยอมในต้นก็ขู่ฆ่า ในต้นก็ไปตามรถกระบะกลับมา
มันก็จะมีภาพวงจรปิดเมื่อวานนี้ที่คุณหมอนที่เสียชีวิตนั่งจักรยานยนต์รับจ้างกลับมาที่หอตัวเอง
แล้วออกไปเมื่อเช้าไม่รู้ไปเจอกันตอนไหนนะ
เพราะสุดท้ายคือบ่ายวันนี้เนี่ย เห็นอันนี้คือเห็นเมื่อวานนะฮะบ่ายห้าโมงเย็นกว่า
แล้วมาเห็นอีกทีหนึ่งก็คือบ่ายวันนี้บ่ายสามนี่ฮะรถกระบะคันนี้มาจอดอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูต่อท้ายรถนี่ฮะรถสองแถวใหญ่เนี่ยฮะ
แล้วฝ่ายหญิงผู้ตายก็วิ่งลงมาจากรถกระบะมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น บอกถูกน้ำมันราดถูกทำร้ายส่วนในต้นก็ตามลงมาทำร้ายต่อ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตแล้วในต้นก็หลบหนีไปทางครอบครัวของผู้ตายอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
แล้วอยากให้ได้รับโทษทางกฎหมายให้ถึงที่สุด เพราะผู้ก่อเหตุถือว่าโหดเยี่ยมมากผลชนะสูตรเบื้องต้น
ทางพี่สาวบอกว่าน้องสาวเนี่ยถูกแทงไปเจ็ดแผลนะฮะราวนมขวาหนึ่งแผลเหนือสะดือหนึ่งแผล
ชายโครงซ้ายอีกสองที่หลังอีกหนึ่งขาขวาอีกหนึ่งขาด้านหลังฝั่งซ้ายอีกหนึ่ง
มีร่องรอยการถูกไฟไหม้ตามร่างกายอีกเป็นจำนวนมาก
สภ.บางปูกำลังเร่งติดตามตัวนะครับท่านผู้ชมครับช่วยกันแจ้งเบาะแสได้นะครับ
นายพิสุทธิ์สิริหรือว่าในต้นอายุสี่สิบเอ็ดปีขับรถกระบะคันนี้หลบหนีไปนะครับ
เผื่อใครพบเห็นฮะตอปตักนะฮะทอพุเท่าตอปตักนะครับ ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็จะไปจับเรื่องของสัญญาณหรือว่าอะไรต่างนานานะฮะ
เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่เขาก็แล้วกัน
แล้วก็ดูร่องรอยจากกล้องวงจรปิดเผื่อใครพบเห็นก็แจ้งเบาะแสกันได้ครับ
คือถ้าฟังจากที่เพื่อนสนิทของผู้ตายบอกก็คือว่าน่าจะไปเจอตอนที่ผู้ตายกลับไปที่บ้าน
เพื่อจะไปเอาเสื้อผ้าไปทำบุญที่วัดเพราะวันนี้วันพระใหญ่เนี่ยค่ะ
ซึ่งนี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหลายคนมากเหมือนกันนะคะว่าโอ้โหวันมาคบูชาพระใหญ่ทำไมฆ่ากันขนาดนี้